จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดนะครับ
ก็ทำให้เกมสุดสัปดาห์นี้นั้นต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปสองคู่ด้วยกันครับ
ก็มีหลายคู่ด้วยกันนะครับเป็นคู่ใหญ่ซะด้วยนะครับ
ก็เป็นทางเกมการท่าเรือ เอฟ ซี ที่จะพบกับทางด้านสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์นี้
จะเลื่อนการแข่งขันออกไปอย่างแน่นอนนะครับแล้ว โปรแกรมที่จะไปแข่งขันต่อก็คือช่วงกลางสัปดาห์ของต้นเดือนหน้า
ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับล่าสุดนั้นทางไทยลีกก็ออกมายืนยันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ส่วนอีกคู่ที่เลื่อนในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างราชบุรี กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้จะไปแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้แทนนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของสุภโชคสารชาตินะครับที่ก่อนหน้านี้นั้นทางชนาธิปสงกระสินแนวรุกของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ
เคยเปิดเผยผ่านสื่อว่าอยากให้สุภโชคนั้นย้ายไปค้าแข้งในศึกเจลีกนะครับ
เรื่องนี้ทางคุณบริพัฒน์ศูนย์รอดนะครับผู้จัดการทีมบุรีรัมยูไนเต็ดก็เผยว่า
กระแสกับซัปโปโรตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอมานะครับทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ถ้ามีการเจรจาขึ้นมาจริงต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันครับแบ็คซ้ายของบุรีรัมยูไนเต็ดเมื่อวานนี้
ได้โพสต์คลิปที่เล่นมุกหักมุมนะครับทำเอาแฟนๆนั้นก็ฮือฮาเลยนะครับ
แล้วก็เรียกเสียงขำได้ในโซเชียลนะครับโดยธีรทรนั้นได้เผยในคลิปว่า
หลังจากไปเล่นเจลีกมาสี่ปีก็สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จนะครับ
ได้แชมป์เจลีกแล้วก็พยายามเก็บเงินมาตลอดเพื่อซื้อของขวัญที่ตัวเองอยากได้นะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ทำได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายนั้นธีรทรก็เดินอ้อมไปข้างหลังรถหรูแล้วครับ
แล้วก็ขี่จักรยานออกมาครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับอุ้มเทียทรนะครับ
ก็หลังจากที่ผมไปเล่น ญี่ปุ่นมาสี่ปีนะครับ
แล้วก็ สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จทั้งแชมป์เจลีกแล้วก็อะไรหลายอย่างนะครับ
แล้วก็พยายาม เก็บเงินมาตลอดในการที่ไปเล่นเจลีกนะครับ
เพื่อที่จะซื้อของขวัญที่ตัวเองอยากได้ครับวันนี้ผมก็สามารถทำได้แล้ว
ก็เรียกเสียงขำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับสำหรับทางเจ้าอุ้มนะครับ
ทางผู้จัดการทีมบุรีรัมยูเนเต็ดนั้นก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
หรือทีมใดนะครับเป้าหมายคือการคว้า
คะแนนให้ได้แล้วก็ต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดนะครับ
ของการเตรียมทีมนะครับนักเตะบาดเจ็บหลายตำแหน่ง
จึงต้องส่งตัวสำรองลงไปเล่นแทนทำให้คุณภาพของเกมก็หายไปนะครับ
ส่วนการมาเยือนบุรีรำในนัดนี้ต้องการเป็นผู้ชนะนะครับ
เพราะว่าจะทำให้กลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะครับ ดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างครับ
เมื่อวานนี้ลงฝึกซ้อมที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายนะครับ
หลังการซ้อมมิโยโอกาโมโตะนะครับผู้สอนของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เปิดเผยว่านัดแรกนั้นเป็นเกมที่สำคัญต้องลดความกดดันนะครับ
แล้วก็ทำให้นักเตะทุกคนมีสมาธิให้มากที่สุด
ทุกคนตั้งใจที่จะทำผลลัพธ์ให้ได้ตามที่วางไว้นะครับ
ก็คือการเก็บชัยชนะนะครับ สำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้น
จะลงสนามนัดแรกกลุ่มบีในวันนี้นะครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์
เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ